ไปดูตำรวจบุกทลายห้องลับ ห้องลับไว้ใช้อัพยาอียาเค
อยู่ที่คอนโดมิเนียมหรูครับริมบึงแก่นนคร
จับนักเสพได้ห้ารายแล้วก็มีอุปกรณ์การเสพด้วยครับ
ลูกค้าร้องเรียนอีกแล้วนะ ออกมาหน่อย
เข้าไป
ไปเข้าไปเข้าไป
ชักปืน เปิดไฟ เปิดไฟยังไงเปิดไฟ
ห้องมีกี่ห้อง เปิด เปิดไฟเลย เปิดตู้ เปิดเปิด
นำกำลังบุกเข้าตรวจค้นในห้องพักบน
ชั้นสิบของคอนโดมิเนียมหรูชื่อดังริมบึงแก่นนครครับ

ซึ่งทำเป็นห้องลับสำหรับอัพยาเสพติดของวัยรุ่น
หลังจากรับแจ้งว่ามีวัยรุ่นมั่วสุมเสียงดังกันในห้องนะครับ
ในคลิปเนี่ยพนักงานของคอนโดพาตำรวจขึ้นไปเองเลยนะนะครับ
ไปถึงห้องพักเคาะเรียกตั้งหลายครั้ง
จากนั้นก็มีคนที่อยู่ในห้องเป็นผู้หญิงมาเปิดประตูตำรวจดันพลวดเข้าไปเลย
จับนักเสพได้ห้าคนอายุระหว่าง ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด ปีชายสองหญิงสาม
ทั้งหมดเป็นชาวขอนแก่นครับเมาทีเดียว
ในห้องนะครับเปิดไฟกระพริบวิบวับแล้วก็เปิดเพลงตื๊ด
จนไม่สามารถสื่อสารกันรู้เรื่องตำรวจจึงปิดเพลงนะบอกปิดเพลงแล้วเปิดไฟตรวจสอบโดยรอบพบอุปกรณ์การเสพยาเสพติดทั้ง
ทั้งอีแล้วก็ถุงซิปล็อกที่ใช้ยาเสพติดไปแล้วนะครับถูกทิ้งไว้อีกจำนวนนึง

จากการสอบถามทั้งห้าคนให้การยอมรับว่ามาจัดปาร์ตี้สังสรรค์กัน
และมีการใช้ยาเคตามีนและยาอีนะฮะในการสังสรรค์
ตำรวจจึงเชิญตัวทั้งห้าคนไปที่สพเมืองขอนแก่น
เพื่อตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด

วกทั้งหมดคืออะไรคือเสพยาทั้งหมดฮะ
แล้วควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคนพร้อมของกลาง
ส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองขอนแก่น
พันธบทโทวิโรธนาหนองขามรองผู้กำกับการสืบสวนสพเมืองขอนแก่น
ระบุว่าที่ผ่านมาตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นสืบทราบอยู่แล้ว
ว่ามีกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นนักเที่ยวที่ใช้สารเสพติด

ยาอียาเคตามที่พักอาศัย
บางกลุ่มตะเวนไปจัดตามรีสอร์ทโรงแรม
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลจับกลุ่มวัยรุ่น
ที่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
แล้วก็จับกลุ่มจัดปาร์ตี้เสพยาเสพติดครับ